หลังซื้อบัตรฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกผ่านบุญเติมไม่ได้

ฟังชี้แจงจากบุญเติมชัดๆ
ในถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา